ก่อนหน้านี้ได้ฟังแนวคิดของกระทรวงสาธารณสุข
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฉีดไข้ต่างนะคะ

แต่ทีนี้เป็นแผนออกมาแล้วนะคะ

กำหนดว่าน่าจะเป็นไปได้ช่วงปลายปีนี้

คนที่เปิดเผยเรื่องนี้คือนายแพทย์โอภาษการกวินพงศ์

บอกว่าปีนี้จะมีการฉีดวัคซีนมากกว่าแผนเดิมที่วางเอาไว้ค่ะ

เพราะอะไรเพราะว่ามีการสั่งจองวัคซีนเพิ่มมากขึ้น

สบค เห็นชอบแผนจัดซื้อวัคซีนเพิ่มอีก
เพิ่มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบล้านโดสนะคะ
จะนำเข้าไฟเซอร์อย่างน้อย ห้าสิบ ล้าน
อยู่ระหว่างการเจรจาทำสัญญาค่ะ
แต่เป็นสัญญาฉบับใหม่ไปเลย
ส่วนการฉีดกระตุ้นเข็มที่สามหรือว่าบูสเตอร์นะคะ
เรื่องนี้คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญกำลังหารือค่ะ

ซึ่งจะเริ่มช่วงปลายปีนี้
ที่วัคซีนเขาจะเริ่มทยอยเข้ามานะคะ
จากนั้นจึงจะเป็นกลุ่มประชาชนทั่วไป
สรุปแบบนี้นะคะสำหรับวัคซีน

ก็ยังจะต้องฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงก่อน
ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยง
แล้วก็ผู้หญิงหญิงตั้งคัน
แล้วก็คนที่เป็นโรคอ้วนต่างนี่นะคะ
แล้วถึงทยอยมาถึงกลุ่มประชาชนทั่วไปนะคะ

เข็มที่สามเรามีความหวัง

คือเราอยากมีภูมิป้องกันได้ทุกสายพันธุ์ ใช่
แต่ฟังข้อมูลต่อไปนี้ก่อนนะคะ
เรื่องนี้ยืนยันจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีค่ะ

ไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อรายที่
รายนี้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลชัยวานนะคะ
ทำงานที่จุดคัดกรองโควิด
ฉีดไฟเซอร์บูสเตอร์เข็มที่สามแล้ว

คือบุคลากรทางการแพทย์เขาจะมีการตรวจโควิด สิบเก้า เป็นประจำ

ปรากฏว่าติดโควิดทีนี้ก็ต้องตรวจซ้ำค่ะ
ยืนยันว่าติดโควิดนำตัวเข้ากระบวนการรักษา
ถือว่าเป็นรายแรกของประเทศไทย
ใช้คำนี้ของประเทศไทยที่ฉีดเข็มที่สามด้วยไฟเซอร์แล้ว

เราย้ำแบบนี้การฉีดวัคซีนไม่ได้กันติด
มันติดได้แต่จะลดอาการของคนที่ติดให้มันทุเลาลง
ไม่หนักไม่รุนแรงถึงขั้นกับเสียชีวิต
บางคนฉีดไปแล้วไปใช้ชีวิตแบบประมาทมันก็ติดได้เหมือนกัน
ถูกค่ะแค่ลดความรุนแรงของโลกนะคะ
ต่างประเทศเราก็ได้เห็นข่าวบ่อยว่าคนที่เขาฉีดกันหมดแล้ว

และบางประเทศนี่ฉีดยี่ห้อที่เรามีความหวังเนี่ย
สุดท้ายก็ต้องกลับมาใส่หน้ากากอนามัย
ถูกค่ะเพราะฉะนั้นยังอยู่ที่ตัวเองนะคะว่าดูแลตัวเองดีแค่ไหนนะคะ